คุณผู้ชมหลายท่านน่าจะได้เห็นข่าวนี้แชร์ผ่านโลกออนไลน์กันไปแล้วนะคะ
ที่ว่ามีพ่อเท่าอายุแปดสิบปีที่บุรีรำช้ำใจเหลือเกิน
หลังจากที่ภรรยาที่รักเสียชีวิตไป
ก็มีการแบ่งที่ดินที่เป็นมรดกให้ลูกให้หลานทำมาหากิน
แบ่งมรดกปุ๊บลูกหลานไล่ตาออกจากบ้าน
คุณตาว่าอย่างนั้นนะ เออตาวัยแปดสิบปีบอกไล่ตาออกจากบ้านเลย
ช้ำใจมากเลยต้องมาร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมที่บุรีรำนี่แหละ
โดยคุณตาแกบอกว่าก็จริงตอนแรกนะก็อยู่บ้านด้วยกัน
พอไล่ออกมาตาก็ต้องไปสร้างกระท่อมกระต๊อบเล็กไปอยู่เอง
และทีนี้ในพื้นที่ไร่ไอ้สิบเอ็ดไร่พื้นที่มรดกเนี่ย
มันมีสระน้ำอยู่ตาแกว่าจะสูบน้ำเพื่อจะเอาปลาไปขาย
ลูกหลานก็คัดค้านไม่อยากให้สูบน้ำไม่อยากให้ทำอะไรเลย
แล้วก็มาตัดน้ำตัดไฟบ้านตาแล้วก็ไล่ตาออกจากบ้าน
อันนี้คือเรื่องราวที่คุณตาหรือว่านายเที่ยงอุ่นรำวัยแปดสิบปี
เขาเล่าให้ฟังนะคะเขาบอกว่าภรรยาเขาเสียชีวิตไปปี สองพันห้า
ตอนนั้นเนี่ยที่ดินในชื่อภรรยาเนี่ยมีเนื้อที่อยู่ยี่สิบไร่
ก็แบ่งให้กับลูกหกคนทำมาหากินแล้วก็กันเอาไว้เป็นชื่อของนายเที่ยงเนี่ย
ไร่เศษเอาไว้ปลูกต้นไม้ทำนาขุดสระเลี้ยงปลา
แต่พอแบ่งที่ดินมรดกแล้วปรากฏว่าลูกไล่ออกจากบ้าน
ไปสร้างกระท่อมเล็กเป็นที่ซุกหัวนอน
ต้องขอต่อน้ำต่อไฟจากบ้านลูก
พอจะสูบน้ำจากสระเพื่อเอาปลาไปขาย
ก็สระอยู่ในพื้นที่บ้านตานี่นะใช่ไหม
จะเอาไปขายลูกหลานก็คัดค้านไม่ยอม
สุดท้ายตัดน้ำตัดไฟบ้านตาโอ้โหเดือดร้อนมากอะ
เออเออ ล่าสุดค่ะลองฟังอีกมุมหนึ่งบ้าง
เพราะว่าทีมข่าวเราก็อยากฟังเรื่องราวให้ครบรอบด้านนะคะ
ฟังเรื่องจากคุณตาไปแล้วคนกลด่าทั้งลูกทั้งหลานตากันเยอะ
เราไปเจอกับนายน้อยนะคะหลานชายของคุณตาเที่ยงนี่แหละ
หลานชายก็บอกว่า จริงที่ตาไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย
น่าจะเป็นเพราะว่าน้อยใจแล้วก็ไม่พอใจที่ลูกหลานไม่ยอมให้สูบน้ำจากสระ
เพื่อเอาปลาไปขายแค่นั้นแหละเพราะว่าลูกหลานเขาก็ให้เหตุผลนะคะว่า
ที่คัดค้านตาเพราะว่าอยากจะเก็บน้ำมาไว้เพื่อเอาไว้ใช้หน้าแรงไง
แต่ถ้าตาสูบน้ำออกหมดแล้วพอถึงหน้าแรงทำยังไงอะเออแล้วไอ้เรื่องไล่ออกจากบ้านล่ะ
พอเราถามไปนายน้อยก็บอกว่าไม่จริงเลยไม่เคยไล่เลย
เนี่ยเขาพาเราไปดูบ้านเขาสร้างบ้านไว้สองหลัง
หลังนึงเสร็จแล้วอีกหลังนึงยังไม่เสร็จ อันนี้เสร็จแล้วนี่เมื่อสักครู่คือยังไม่เสร็จ
นั่นคือสร้างให้คุณตานะบอกคุณตาจะอยู่หลังไหนก็ได้เลือกได้เลย
ตาก็ไม่อยู่ตาก็ไปอยู่กระท่อมของคุณตาก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน
ถ้าแกจะเอาในเรื่องของ เอ่อความสงสารมาเป็นประเด็นเนี่ย
ผมว่าคือคนแก่ก็ใช่ทุกคนย่อมเห็นแน่นอนว่า
มันก็น่าสงสารนะนะถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างที่แกพูด
แต่ความจริงไม่ได้เป็นอย่างที่แกพูดไง
ลูกหลานไม่มีใครเคยที่จะเนรคุณแก
เขาส่งให้แกใช้ทุกเดือนทุกเดือน นะครับ
ลูกทุกคนเขาเวียนกันส่งให้เดือนละห้าร้อยเดือนละพัน
ฝากคนอื่นมาฝากคนนั้นคนนู้นคนนี้มาให้
ผมเองก็ซื้อกับข้าวมาก็ต้องให้แม่เอาไปให้
แต่ตอนนี้แม่ไม่อยู่แม่ไปทำงานไปต่างจังหวัด
ผมไม่แน่ใจว่าแกเอามาจากเรื่องอะไรนะ
แต่ว่าผมดูแล้วแกน่าจะ เกิดความน้อยใจว่า
อยากได้นั่นก็ไม่ได้อยากได้นี่ก็ไม่ได้
ทีนี้พอเราไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านสแก่ซำ
ก็พื้นที่ที่ครอบครัวนี้เขาอยู่นะเขาบอกว่า
อุ้ยครอบครัวนี้เขามีฉายานะครอบครัวโอละเวง

แล้วก็เคยมีเรื่องทะเลาะจนต้องลงบันทึกประจำวัน
เพื่อป้องกันเหตุบานปลายหลายครั้งแล้ว

แต่คุณตาแกเนี่ยแปดสิบปีแล้วก็มีอาการหลงลืมบ้าง